ส่วนเรื่องของน้ำท่วมในหลายพื้นที่ตอนนี้ก็ยังอ่วมอยู่ค่ะ

หน้าโรงพยาบาลสุโขทัยสถานการณ์เขาบอกว่ายังน่าเป็นห่วง
เพราะว่ารถเล็กยังผ่านไม่ได้นะคะได้แต่รถยกสูง
นอกจากนี้ค่ะกระแสน้ำที่ไหลแรงก็ซัดบ้านชาวบ้านหมู่ห้า
พังทั้งหลังเลยนะคะไปดูคลิปภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
รับเลยรับเลยรับถุงยังชีพจากหลวงพ่อได้เลย หมู หมู่ห้าครับ บ้านนี่มันพังวันไหนอะกี่วันแล้วที่มันพังพังวันไหน พังตั้งแต่วันแรกอะครับ
นี่ค่ะมันเหมือนกับเป็นทางน้ำไหลพอดี

แล้วคือบ้านที่มันไปอยู่ขวางทางน้ำนี่มันอยู่ไม่ได้จริง

นี่เป็นสภาพบ้านของนายอำนาจศรีสุวรรณอายุสี่สิบสี่ปี
ชาวบ้านบ้านหางคลองหมู่ห้าตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองสุโขทัยค่ะ
ถูกกระแสน้ำไหลแรงซัดบ้านไปทั้งหลังเลย
เพราะว่าเป็นพื้นที่รับน้ำจากทุ่งทะเลหลวง
บ้านหลังนี้เขาบอกพังมานานประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วอะค่ะ

พันตรีคเนศรักวุ่นรองหัวหน้าฝ่ายประสานการปฏิบัติ

ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายค่ะ
เบื้องต้นก็มอบข้าวสารอาหารแห้งยากันยุงน้ำดื่มให้นะคะ
ส่วนภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมที่สุโขทัย

จากอ่างเก็บน้ำแม่มอกอำเภอเถินจังหวัดลำปาง

มวลน้ำเนี่ยผ่านทางอำเภอทุ่งเสลี่ยมอำเภอศรีสำโรง
และอำเภอเมืองสุโขทัยบริเวณตำบลบ้านกล้วย
ก่อนจะไหลลงคลองแม่รำพันธ์แล้วก็แม่น้ำยม
ทำให้โดยรอบคลองแม่รำพันยังถูกน้ำท่วมและไหลแรงนะคะ
แต่ว่าปริมาณน้ำถือว่าลดลงบ้างแล้ว
ถนนหลายสายรถเล็กสามารถสัญจรได้บ้าง
ยังต้องใช้รถที่ยกสูงเท่านั้นถึงจะผ่านได้อะค่ะ

เขื่อนเจ้าพระยายังคงมีการระบายน้ำ
ลูกบาทเมตรต่อวินาทีลงท้ายเขื่อนที่อำเภอสัพพยา
รองรับมวลน้ำจากภาคเหนือค่ะ
ส่งผลให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนสูงกว่าขีดแดงถึงสิบหกเซน
บ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมสูงประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรหลายวันแล้วนะคะ
ส่วนเขตเทศบาลตำบลโพนางดำออกซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำ
บ้านเรือนประชาชน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ครัวเรือนถูกน้ำท่วมสูงมิดชั้นหนึ่งค่ะ
หลังเกือบถึงชั้นสองเลยนะคะ
อย่างบางบ้านเนี่ยบ้านบางหลังเขาเลี้ยงไก่ไข่เอาไว้สี่สิบตัว

พอเจอน้ำท่วมเลยต้องใช้หลังคาบ้านเป็นที่เลี้ยงไก่ชั่วคราวอะค่ะ
ก็ต้องรอสถานการณ์คลี่คลายก่อนนะนะคะ
นอกจากนี้ยังมีประชาชนบางส่วนที่ต้องอยู่แต่ในบ้าน
แม้ว่าน้ำจะท่วมสูงแต่ก็ยังออกไปไหนไม่ได้คือเขาห่วงทรัพย์สินมีค่า
เฝ้าบ้านไว้ก่อน ใช่ค่ะยังไงก็ต้องอยู่เฝ้าบ้านไว้ก่อนนะคะ ค่ะ
ส่วนที่โคราชค่ะนครราชศรีมา
มวลน้ำที่ไหลมาจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างอำเภอโนนไทย
ไหลเข้าท่วมถนนมิตรภาพโคราชขอนแก่นตั้งแต่แยกตลาดแคอำเภอโนนสูง
จนถึงแยกบ้านวัดอำเภอคงเป็นระยะทางถึง สี่จุดห้า กิโลเมตรนะคะ
เนี่ยค่ะถนนนะคะ พื้นผิวการจราจรระดับน้ำสูง ห้าสิบ เซนติเมตร
แล้วน้ำมันไหลเชี่ยวมันไหลตัดถนนแบบนี้นะคะ
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้เป็นวันที่สองแล้วค่ะ
ก็จะได้เนี่ยพวกรถบรรทุกรถกระบะยกสูงที่ผ่านไปได้
คาดว่าน้ำจะท่วมพื้นผิวจราจรถนนมิตรภาพตรงจุดนี้ไปอีกประมาณสองวันนะคะ
ใครต้องสัญจรผ่านหลีกเลี่ยงเส้นทางด้วยนะคะ
ตำรวจทางหลวงนครราชสีมาแนะนำประชาชนค่ะที่จะเดินทางจากตัวเมืองนครราชสีมาไปจังหวัดขอนแก่น
เลี้ยวขวาไปสามแยกวังหินวิ่งไปถนนทางหลวงหมายเลขสอง
ผ่านสามแยกประทายและสี่แยกประทาย
พอถึงสี่แยกอำเภอศรีดาให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมิตรภาพ

ซึ่งเจ้าหน้าที่เขามีป้ายแนะนำทางเลี่ยงน้ำท่วมติด
แจ้งเตือนไว้เป็นระยะให้ประชาชนได้ทราบค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าอยู่มาตั้งนานไม่เคยเห็นว่าน้ำท่วม
แล้วมาท่วมบนถนนสายหลักอย่างถนน มิตรภาพมาก่อน อืม วางแผนการเดินทางด้วยค่ะคุณผู้ชมเอาล่ะเห็นสถานการณ์น้ำท่วมแล้วนะคะหลายคนอาจจะกลัวสัตว์ร้ายที่อาจจะมากับน้ำท่วมแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันหน่อย เออใช่ ๆ หา ยาก ค่ะ
สัตว์ที่ว่านี้สัตว์ที่เห็นเนี้ยเขาเป็นสัตว์ร้ายหรือสัตว์นำโชคกันแน่ค่ะ

ติดสปีดมอเตอร์ด้วยมาไวมาก

แล้วก็ถ่ายเอาไว้ได้ทันนะคะเจ้าของบ้านนี้ค่ะ

พร้อมข้อความว่าเมื่อระดับน้ำลด

ในคลิปนะคะจะเห็นบรรยากาศของบ้าน
ถูกน้ำท่วมขังมาได้สักระยะค่ะ
ตอนนี้น้ำก็ลดระดับลงแล้ว

ก็เกิดขึ้นเหมือนในภาพเลยค่ะ

ก็เห็นสุนัขวิ่งไล่เจ้าตัวเงินตัวทอง

แล้วมันก็ต้องวิ่งหนีตายเข้าไปในบ้านนะคะ
แล้วก็ผ่านหน้าคุณลุงไปอย่างรวดเร็ว

ทำได้เพียงคว่างผ้าคีริ้วที่ถือติดมือเนี่ย

แต่ถามว่าทันไหมไม่ทันการนะคะ
ตัวเงินตัวทองเนี่ยหายไปกับสายน้ำหลังบ้านไปแล้วค่ะ
คลิปนี้ทำเอาชาวเน็ตอารมณ์ดีค่ะ

ต้องดูถึงสามรอบกว่าจะแน่ใจว่า

และบางคนถามแบบนี้เลยนะคะคุณจุธารัฐ
บ้านหลังนี้เลขที่อะไร
ขอเลขที่บ้านด่วนใช่ไหม

ถือว่าอารมณ์ดีมีอะไรแปลกให้ได้ดูกัน